ส่วนข่าวที่จะเล่าต่อไปนี้เป็นการปราบปรามยาเสพติดแต่ต้องใช้คำว่าเวรกรรมติดจรวดจริงค่ะ
คือตำรวจกองบัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติดเนี่ยเขามีสายข่าวไปสืบทราบมาว่าจะมีขบวนการขนยาคุณผู้ชม
ตามไปเรื่อยจนกระทั่งรถคันดังกล่าวเนี่ยไปประสบอุบัติเหตุเอง
แบบนี้ แล้วไปเจออะไรรู้ไหมคะ กระสอบปุ๋ยอะสิบแปดกระสอบ
มีปุ๋ยไหม นั่นไง ไม่มีปุ๋ย มีแต่ยาบ้าดอมรู้ไหมกี่เม็ด
เท่าไหร่ พี่เบิร์ตรู้ไหมกี่เม็ด แปดล้านเม็ดแปด เท่าไหร่
ล้านเมตรพี่ ในนั้นนี่ไม่มีปุ๋ยไม่มีดิน
ไม่มี ยาล้วนๆค่ะแล้วคิดดูสิคะว่ามันเกลื่อนบ้านเราขนาดไหนอะ ยาล้วน โอ้โห
แล้วถ้าเกิดว่าไอ้เนี่ยไอ้ล็อตนี้มันหลุดเข้ามา
เอามาขายให้กับเนี่ยคนไทยเนี่ย โอ้ถึงว่าทำไมหลังข่าวคนคลั่งยาเยอะเหลือเกิน
นี่ไง นี่ไงคะ โอ้ ไอ้คดีฆาตกงฆาตกรรมฆ่าพ่อฆ่าแม่ฆ่าพี่น้องตัวเองเนี่ย
มันเกิดจากพวกนี้แหละค่ะ นะฮะพันตำรวจโทยุทธนาสังทอง ครับ
รองผู้กำกับการกองกำกับการสี่กองบังคับการ

ของกองบัญชาการตำรวจปรับปรามยาเสพติด
แกะรอยเครือข่ายขบวนการค้ายาเสพติด

หลังจากที่ตำรวจปศไปสืบทราบมาว่า
มีการลำเลียงยาเสพติดจำนวนมากจากประเทศเพื่อนบ้าน
เข้ามาในพื้นที่กรุงเทพมหานคร
โอ้โหเมืองหลวงของไทยมันหยามกันมากเลยนะเนี่ย
ด้วยวิธีการใช้รถยนต์ฟอร์จูเนอร์สีดำ
หมายเลขทะเบียนชกชชชิงหกสามศูนย์เจ็ดกรุงเทพมหานครคันนี้ ครับ

เอาละตำรวจเขาก็เลยติดตามรถยนต์คันดังกล่าวอย่างห่างนะ
มาจากโขงเจียมอุบลราชธานีใช้เส้นทางสายสองสองหกอุบลราชธานีโคราช
แล้วในรถคันนี้คุณผู้ชมมีผู้ต้องสงสัยเป็นชายสองคน
พอรถฟอร์จูเนอร์คันนี้มาถึงบริเวณ
หนองนกกวักหมู่ที่เจ็ดตำบลจักราชอำเภอจักราชของโคราช
ปรากฏว่าไปเกิดอุบัติเหตุเนี่ย
พลิกเนี่ยพลิกตะแคงแบบนี้คาดว่าคนขับเนี่ยอาจจะหลับใน
หลังเกิดเหตุมีรถยนต์อีกคันเนี่ยนะคะ
มารับตัวผู้ชายต้องสงสัยสองคนในรถฟอร์จูเนอร์เนี่ยไปเลยค่ะ
ทีนี้ตำรวจบอกไม่เป็นไรตรวจสอบภายในก่อน
ไปพบกระสอบเนี่ยสิบแปดใบบรรจุยาบ้ากว่าแปดล้านเม็ดนะ
ก็เลยยึดเอาไว้เป็นของกลางแล้วเดี๋ยวจะเร่งติดตาม
แก๊งนี้มาดำเนินคดีตามกฎหมายเบื้องต้นทราบว่า
ยาเสพติดล็อตนี้กำลังจะลำเลียงไปส่งให้กับเครือข่าย
ในพื้นที่กรุงเทพมหานคร แล้วดูสิชั้นในด้วยอะ ครับ
โอ้ ถ้ามันหลุดเข้ามาได้นะครับ